ทุกผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อุดรธานีนะฮะ
ก็สืบเนื่องจากมีงานบุญอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งนะครับ
ปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งนะอายุสิบแปดปีนะ
กำลังเข้าห้องน้ำอยู่ระหว่างงานวัด ค่ะ แล้วถูกคนมาเคาะเรียก
กำลังปลดทุกข์แบบทุกข์หนักเลยเหมือนกับขัดจังหวะ
ออกมาก็ถามว่าเคาะทำไม มีปัญหาอะไรเคาะทำไม
พอคนนี้เขาบอกก็เคาะดูไงว่าจะเสร็จหรือยังอะไรยังไง
ไม่พอใจฮะไปตามพี่น้องกันอีกสองคน
แทงเขาตายอืมโอ้โหไม่น่าเชื่อฮะค่ะ
คือจากกรณีแค่ว่าโมโหว่ากำลังนั่งปลดทุกข์
ถ่ายทุกข์อยู่ในห้องน้ำ มีคนมาเคาะ ค่ะ

คนนึงเนี่ยพี่คนโตอายุยี่สิบชื่อนายวัชระตะโนนทองหรือว่าไนเกิ้ลนะ
ส่วนคนที่เป็นน้องแล้วถูกเคาะประตูห้องน้ำ
ตอนกำลังนั่งปลดทุกข์อยู่เนี่ย
เป็นเยาวชนชายอายุสิบแปดแล้วน้องคนเล็กสุดเป็นเยาวชนชายอายุสิบหก
ทั้งหมดถูกแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะฮะอ่า
ก็เป็นท้องที่ของสพเพ็ญอุดรธานี
แต่ที่ไปจับได้เนี่ยคือพอก่อเหตุแล้วหนีไปอยู่ที่ห้องเช่า
ในตำบลเบนจขอนอำเภอคลองหาดจังหวัดสะแก้ว

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกคืนวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์นะครับ
คืนนั้นตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้ถูกแทงบาดเจ็บสาหัส
ภายในงานบุญวัดป่าพระนาไฮที่บ้านสินเจริญตำบลเตาหาย

พอไปตรวจสอบก็พบว่านายจักรวาลต้อนใต้อายุสิบแปดปี
ถูกมีดแทงที่ใต้ราวนมซ้ายบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ก่อนจะไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
จากการสืบสวนทำให้ทราบว่าผู้ก่อเหตุนั้นคือผู้ชายสามคน
ก่อเหตุแทงเขาแล้วก็หลบหนีไป
พันตมตรีสุชาติชินราชสารวัตรสืบสวนสพเพลบอกว่า
สอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์นะทั้งห้าคนให้การตรงกัน
บอกว่าผู้ตายตอนนั้นเดินไปเข้าห้องน้ำที่วัด
ที่วัดเขามีงานบุญก็เพื่อจะพาแฟนสาวเนี่ยไปเข้าห้องน้ำ
แล้วไปเคาะประตูห้องที่สามซึ่งห้องนั้นเนี่ย
ผู้ที่เป็นผู้ต้องหาที่อายุสิบแปดปีกำลังเข้าห้องน้ำอยู่
แล้วก็เปิดประตูออกมาก่อนจะถามว่าใครเคาะประตู ผู้ตายเขาก็
ผู้ต้องหาก็เลยบอกว่ามีปัญหาอะไรมาเคาะ
ผู้ตายบอกว่าก็จะเข้าห้องน้ำไงก็เลยเคาะอืม
สงสัยไม่แน่ใจว่าห้องอื่นจะไม่ว่างหมดหรือยังไง
เอาเป็นว่าก็เลยไม่พอใจนะ แต่ว่าไม่พอใจเนี่ย
ไม่ใช่ว่าอาจจะไปมีอะไรกับเขาคนเดียวนะ
คือกลัวสู้เขาไม่ไหว ไปตามพี่น้องมา ถูกต้อง
ไปตามพี่กับน้องมาสามพี่น้องมาช่วยกันรุมทำร้ายผู้ตาย
ใช้มีดคัตเตอร์แทงผู้ตายจนล้มลง
แล้วก็พากันขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปนะครับ

ตำรวจตรวจยึดรถจักรยานยนต์ได้นะครับรวม
รวมทั้งเสื้อยืดแขนยาวสีฟ้าที่ผู้ต้องหาสวมใส่ที่ก่อเหตุในวันเกิดเหตุ
ได้ที่บ้านพักแล้วก็มีมีดคัตเตอร์เปื้อนเลือดด้วย
ผู้ต้องหาไปทิ้งไว้ที่ฝ่ายชลประธานในหมู่บ้าน
แล้วก็เอาเป็นหลักฐานในการพิสูจน์ลายนิ้วมือต่างด้วย
ก่อนขออนุมัติศาลออกหมายจับกลุ่ม
แล้วก็ไปจับกลุ่มได้ที่สะแก้ว
ทั้งสามคนบอกว่า วันเกิดเหตุทำงานรับจ้างกรีดยางกันอยู่ที่อำเภอคลองหาดจังหวัดสะแก้ว
หลังจากปิดหน้ายางก็กลับมาเยี่ยมบ้านที่อุดรธานีไปเที่ยวงานบุญแล้วก็เกิดเหตุอย่างที่บอกนั่นแหละ
ทะเลาะวิวาทกับผู้ตายเพราะไม่พอใจที่ถูกเคาะประตูห้องน้ำขณะกำลังถ่ายทุกข์อยู่
โอ้ ดูสิ อืมแล้วพี่น้องกันแทนที่จะห้ามกันนะ มันขัดจังหวะขนาดนั้นเลยเหรอ
เออใจเย็นเย็นไม่เป็นไรหรอกมั้งเอาไปช่วยกันฆ่าคนอะ
ทีนี้ก็ เอาให้สบายใจ ในคุก เอาให้เต็มที่เลย โดนหมด อืม ค่ะก็ไปปลดทุกข์ในคุกเอาแล้วกัน อ่า